จะไปไหนจะทานอะไรก็ต้องระวังให้ดี

มีคณะทัวร์ของอบตที่มหาสารคาม

สุดท้ายต้องหามส่งโรงพยาบาลทั้งคณะ

ด้วยความที่อากาศมันร้อนเนอะนะฮะ
ก็เป็นทัวร์ของอบตหนองเม็กมหาศาลคามสองคันครับ
คือรถทัวร์เนี่ยเขาก็ไปจอดอยู่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง
นะเขาก็ไปกินอาหารกันริมถนนสายสาม
ที่หนองกี่นาดีปราจีนบุรี

เพราะว่ามีคนปวดท้องสักพักหนึ่ง
มันกลายเป็นท้องร่วงทั้งหมดแปดสิบเก้าคน
สุดท้ายเนี่ยจากที่ไปจอดเข้าห้องน้ำ
ก็เลยต้องประสานรถพยาบาลรถกู้ชีพรถกู้ภัยมาครับ
มานำตัวทุกคนไปส่งโรงพยาบาล
ต้องแยกกันส่งเพราะว่าไม่พอครับ

คนที่ไหวก็นั่งรถทัวร์ไปต่อที่โรงพยาบาลนะฮะมีทั้งคนทั้งหนักมีทั้งคนเบานะ
ใครหนักขึ้นรถพยาบาลไปก่อนรถกู้ภัยไปก่อนใครเบาก็ไปรถทัวร์ก็ไปส่งโรงพยาบาล
แล้วก็มีโรงพยาบาลกบินบุรีอีกสี่สิบแปดคนนะฮะแล้วก็ก็อาการหนักเบาก็ต่างกันไป
ทีนี้เนี่ยหนึ่งในคณะทัวร์อบตนะฮะก็คือคุณเชือกนะฮะบอกว่า
ก็มาศึกษาดูงานที่หมู่บ้านไร้แผ่นดินที่จันทบุรีนะฮะตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มีนาคม
กำลังจะกลับอยู่แล้วแต่ว่าโอ้ยพอนั่งรถไปปวดท้อง โอ้ยปวดท้องหนัก อุ้ย
พอหนักขึ้นหนักขึ้นขอเข้าห้องน้ำหน่อยแต่มันไม่ได้แค่แบบ
เหมือนปวดท้องถ่ายธรรมดามันหนักถึงขั้นกับไม่ไหวอะ
ร่างกายอ่อนเพลียก็เลยต้องบอกให้หัวหน้าคณะโทรหานะฮะหนึ่งหกหกเก้า
ตรวจสอบเบื้องต้นสุดท้ายต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ

ก่อนมาจากจันทบุรีแล้วก็เป็นมาก่อนแล้ว อ๋อ ก็ไม่รู้ว่าไปกินอะไรกันมาทั้งคณะเลยนะคะ
คือก็น่าจะไปกินมาจากทางด้านของจันทบุรีแหละ
แล้วก็มาท้องเสียระหว่างทางนะฮะ
แล้วอาการมันเพิ่งจะออกมานะครับ
ทุกคนก็บอกเหมือนกันว่าสาเหตุก็คงจะมาจากอาการร้อนละมั้ง

แต่ว่าครั้งนี้พอกินไปแล้วเขาปวดท้องแบบบิดเลยอะนะ

ปรากฏว่ากินไปแล้วมันไม่หายอาการหนักขึ้น
จนถึงขั้นกับอาเจียนหมดเรี่ยวหมดแรงกันไป
เบื้องต้นก็อย่างที่เราเล่าไปว่าน่าจะกับเรื่องของอากาศร้อน
อาหารมันอะไรมันไม่สะอาดหรือเปล่ามันเสียหรือเปล่า
มันอาจจะมีผลกระทบหรือบางคนก็เดินทางไกลพักผ่อนไม่พอ

ซึ่งตอนนี้คณะลูกทัวร์ที่ท้องเสียก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับแพทย์ดูแลกันอยู่

คนที่อาการไม่รุนแรงก็จะให้กลับบ้านได้